ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะเรียนคุณจอมขวัญนิดนะครับ

มีชาวบ้านบอกว่าอย่ามาเลยรายการนี้
มันเป็นรายการที่ เป็นรายการถามตรง
ก็บอกให้ให้ให้มาเรียนคุณจอมฝันนี้ว่ามันน่าจะเป็นรายการสองลุมหนึ่งหรือไม่
ที่ผ่านมาใช่ไหมก็คือวันนี้ขอให้เป็น
ไม่รุมหรอกค่ะถ้าข้อข้อเท็จจริงไม่ผิดดิฉันไม่รุมค่ะข้อเท็จจริงผิดดิฉันรุมค่ะ นะก็เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ส่วนที่ให้ท่านนายกลาออก นะครับมัน
มีเหตุผลสนับสนุนครั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งเนี่ย ท่านนายกที่ที่ผ่านมาใน
หรือบริหารงานไม่ได้ใช่ไหมครับ หรือเสียงในสภาไม่สนับสนุน ต้องถึงกลัวจะยุบสภาหรือเอ่อ
ถูกไหมครับ ก็ พูดกันอย่างเดียวนายกลาออกณวันนี้กลายไปว่า
พเมืองนนท์ลาออกจากการเป็นตำรวจ
คนแค่กลุ่มเดียวแล้วบอกเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับ
ก็น่าจะรู้ว่ารัฐศาสตร์การปกครองเนี่ยมันใช้อะไร

เสียงส่วนใหญ่บ้านบ้านเมืองเราเป็น
ระบอบประชาธิปไตยนะครับในรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ที่คุณศิราพูดมามีสองประเด็นนะคะคือที่ตอบคำถามที่ฉันคือ

สองคือว่าถ้าที่ฉันเข้าใจผิดรีบบอกดิฉันนะคะ
คือกำลังจะบอกว่ากรณีที่เรียกร้องเรื่องนายกแล้วผ่านไปบางจุด
ไปเรียกร้องเรื่องภูมิกับของโรงพักในพื้นที่เนี่ย
กำลังจะสรุปความว่าว่าคือแค่อยากจะคิดอะไร
ก็จะบังคับเขาแค่ส่วนความคิดของตัวเอง
เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวก
แต่ไม่คำนึงถึงหนึ่งรัฐมนูลสองกฎหมาย
นะครับณวันนี้ ผมเห็นน้องนะครับ ก็เรียกร้องว่ามีสิทธิในการชุมนุมนะครับ อ่า
ก็จริงตามรัฐมนูลนะครับแต่รัฐมนูลก็บอกว่า
หมวดสามสิทธิการชุมนุมมีแต่ก็ต้องไปอ่านให้หมดว่ามีหมวดสี่นะครับ
หน้าที่ของปวงชนชาวไทยในรัฐมนูลมีอะไรบ้าง
นี่ผมถึงวันนี้เอารัฐมนูลให้ให้คุณจอมขวัญแล้วก็ให้ให้น้องอ่านนะครับ
หมวดสามหมวดสี่นะครับถ้าให้ศึกษาดีดี อ้างแค่แค่สิ่งที่ตัวเอง
ถูกมีสิทธินะครับแต่สิทธินั้นน่ะ ในสิทธิในมนูญต้องมีหน้าที่สอง
ต้องไม่ไม่ทำอะไรที่มันละเมิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย วันก่อนผมสัมภาษณ์ว่า น้องๆที่ไปเนี่ยนะครับ
บางคนก็มีคดีแล้ว บางคนกำลังเรียนนิติศาสตร์ปีสี่
ค่ะ คุณหมอ ผมเนี่ย อยู่คณะกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและชีวิตชนเนี่ย
ก็เป็นห่วงนะครับว่าหากมีประวัติแล้วเนี่ย
ไม่สามารถที่จะ รับราชการได้อย่างเรียนนิติศาสตร์เพื่ออะไรครับ
เป็นทนาย เป็นอายการเป็นศาล เป็นตำรวจ
และไปช่วยตัวเองแล้วก็ต่อสู้ให้ความยุติธรรมประชาชน
ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ครับกลัวเรื่องประวัติคดีใช่ไหม
ฉันมีสองสามประเด็นจากคุณศิระที่ฉันไล่ไปทีประเด็นก่อนนะคะ
เอาเอาประเด็นเรื่องของการตกรถก่อนคือ ขอย้ำอีกแค่รอบเดียว
คือยังไงไม่เข้าร่วมพี่สรุปถูกไหมหรือหรือดูรายละเอียดก่อน
อาจจะพิจารณาเข้าร่วมคะ คือในส่วนของตัวผมนะ
ความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าการจะตั้งคณะกรรมาธิการอะไรขึ้นมาเพื่อ
หาทางออกอะไรก็แล้วแต่จะต้องไม่เป็นเงื่อนไขของการซื้อเวลาอีก
แล้วคุณจะดูเขายังไงอะ ก็ต้องดูเงื่อนไข
แต่ถ้าเกิดตั้งขึ้นมาเพื่อเตะถ่วงซื้อเวลา
ยังไงยังไงเราก็ไม่เข้าร่วม แต่แต่ว่าทำทำอะไรทุกอย่าง
ไกมันต้องใช้เวลาหมดนะคะแค่ไหนที่คุณเรียกว่าอันนี้
อันนี้ถ่วงอันนี้ไม่ถ่วง คือสมมุติว่าเราข้อเรียกร้องหลักของเราอีกข้อหนึ่ง
อย่างเช่นการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่เนี่ย เราได้ดันถึงที่สุดแล้ว
ตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงตอนนี้ข้อเรียกร้องนี้ก็ยังไม่หายไปไหน
ยังคงเดินพยายามเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา แต่ อย่างที่บอกครับ อืม
เราได้เสนอแนวทางที่คิดว่ามันจะเป็น รถด่วน ไม่ใช่รถผุพังที่มันน้ำมันจะหมด
หรือว่าขับเคลื่อนเครื่องไม่ค่อยติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คือช่องทางการตั้งสสรในชั้นสสตอนนี้บ้านเมืองเรามันมีปัญหาใช่ไหมครับ
รัฐธรรมนูลมีปัญหาโครงสร้างทางการเมืองมีปัญหา
โครงสร้างมันปิดมันทำให้เดินหน้าไปในประเด็นอื่นอื่นเนี่ย
มันเป็นไปได้ยากมากถ้าการเมืองมันยังปิดอยู่แบบนี้
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราเล็งเห็นว่าจะต้องไปให้ได้คือการปลดล็อกโครงสร้างทางการเมือง
แล้วการปลดล็อกที่ดีที่สุดทำให้การเมืองทำให้ระบบของการเมืองเราเนี่ย
เป็น consensus ร่วมของคนทั้งสังคมเนี่ยคือจะต้องมีการตั้งสสรโดยเร็วที่สุด
อืม ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากทุกภาคส่วน
วันนั้นที่คุยกันนะคะหนึ่งในสิ่งที่คุณปรินาพูดแล้วอาจจะมองว่าดิฉันรุมก็ได้นะคะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงผิดและจะนำไปคุยกันต่อไม่ได้คือการพูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องด้วยธรรมนูล
การพูดถึงสอสรวันนั้นที่คุณปรินาพูดพยายามจะบอกว่ามันเดินหน้าไปทางนั้น
แต่จริงแล้วร่างที่เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนุนของของรัฐบาลที่ยื่นเข้าไป
มันเป็น๑๕๐เลือกตั้งแล้วบวกอีกห้าสิบซึ่งจะมาจากกลไกอื่น
เพราะว่ากฎหมายรัฐมนูลฉบับนี้
มามาจากประชาชนลงประชามตินะครับ

ก็คุยกันว่าอาจจะรีบเข้าสภาเพื่อจะ

ดูฉบับนี้สิ่งที่น้องบอก ไม่ดีไม่ดี
แต่ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ว่ายังใช้ได้อยู่นะ

เพราะมันผ่านเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนมา
เนี่ย คิดว่าประมาณจะทำประชามติเพื่อประหยัดงบประมาณหลายหมื่นล้าน
นี่คือการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
ให้ให้เขียนให้ลงไปลงคะแนนเลยว่าจะจะแก้ไขน้ำนวลไหม ประการแรกต้องปลดล็อกก่อนว่า
ไปถามประชาชนที่ลง เห็นชอบในรัฐมนูญฉบับนี้นะครับ
ประการแรกก่อนนะครับประการที่สองเนี่ย ไม่มีอะไรที่ถูกใจทุกอย่างหรอกครับ
ถ้านั้นรถจะไม่มีสีแดงสีเหลืองยี่ห้อนั้นกี่ซีซีกี่ที่นั่ง
แต่จะถูกใจใคร นะครับแล้วก็รถคันนั้นจะขายดีหรือไม่ดี
ไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรัฐมนูลฉบับนี้ต้องยืนยันชัดเจนว่า
ผู้ใหญ่พวกน้องเนี่ยเขาได้ยินเสียงของน้องหมด
ทุกระดับทุกชนชั้น นะครับได้ยินแล้วกำลังจะดำเนินการให้
นะครับแต่ไอ้คำว่ารถรถด่วนเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย
เพราะว่ามันต้องปลดล็อกไอ้ที่มันต้องถูกทำให้ถูกกฎหมาย
นะครับก็คือไปถามประชาชนก่อน ที่คุณศิราพูดเรียนเดี๋ยวเอางี้นะคะ
คือเพื่อให้เข้าใจตรงกันคือที่บอกว่าจะทำประชามติ
อันนี้คือเป็นแนวคิดของกรรมธิการชุดไหนหรือว่าของรัฐบาล
หรือว่าสรุปแล้วว่าจะทำพร้อมกันกับเลือกตั้งท้องถิ่นธันวาคมคะ
วันนี้วิบรัฐบาลก็คุยกับเรื่องนี้ว่า
อาจจะต้องขอสภา รัฐบาลให้เสนอมา เฉพาะรัฐบาลใช่ไหม
ให้ที่สภาว่าขอทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐมนูลอย่างที่ที่บอกว่าตรงนี้มันเอ่อ
รัฐธรรมนูญนี้มันมันไม่ดีไม่ perfect ไม่ไม่ถูกใจน้องๆใช่ไหมครับ
ก็ไปกลับไปถามประชาชนก่อน โดยประชามติจะตั้งคำถามว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญ
เอาแค่นี้เลยใช่ไหมก่อนครับเอาเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมคะ
คือถ้าสมมุติมาอย่างนี้เอาไง
คือต้องอย่างนี้ต้องว่าอย่างนี้ก่อนคือกติกาที่เรา
ข้อเสนอของเราทั้งหมดตั้งแต่แรกมาเนี่ยเรายึดตามกติกาในรัฐมนุนฉบับนี้
ที่เขียนโดยอาจารย์คณะของอาจารย์มีชัยโดยการกำกับดูแลของคสชนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำประชามติยังไงยังไงคือ
ในมาตราสองร้อยห้าสิบหกก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าจะไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
หรือหมวด สิบห้า ซึ่งหมวด สิบห้า เนี่ยก็คือการแก้ไขวิธีการแก้ไข วิธีการแก้ไข
หรือจะแก้ไขให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันอยู่ในหมวดนี้หมด ดังนั้นเมื่อร่างผ่านสภาแล้วยังไงก็ต้องทำประชามติอยู่ดี
คือดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่า ตอนนี้สภาโอเค อาจจะถ้าร่างไอลอเสร็จแล้ว เอามาพิจารณา
เลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหมยี่สิบธันวา ยี่สิบธันวาคมนี่แหละ
จะเป็นวันที่สมควรที่จะพิจารณาร่างให้มันแล้วเสร็จ ก่อนหน้า ยี่สิบ ธันวาแล้วเอาจัดทำประชามติเสีย
ประชามติไม่ใช่ประชามติถามว่าแก้หรือไม่แก้แต่คือประชามติของร่างร่างแก้ไขเพิ่มเติมที่รัฐสภาได้ลงมติเห็นชอบไป
ว่าต้องพ้นสภาพไปเนี่ยเพราะไม่ได้ถามประชาชน
ไปแก้กันเขาเรียกว่า สุดซอย
ใช่ไหมก็ต้องไปถามประชาชน ใช่ไหมครับก็เดือดร้อนกันหมด
โดน สารลงโทษกันหลายหลายคน
ในในชุดนั้นนะครับถามว่าอย่างน้องเป็นเป็นพี่เนี่ย
โดน ตามใจน้องแต่ไปทำผิดกฎหมาย ผมเดือดร้อน
ไม่มีใครทำนะครับ เรารอไม่ได้เหรอ
ถามว่าทำให้มันถูกกฎหมายเราก็ต้องการความถูกต้อง
ใช่ไหมครับหรือน้องต้องการเอาแต่ใจตัวเอง
กลุ่มของของเราไม่ไม่สนใจเรื่องของกฎหมายนะครับ
ละเมิดได้ทุกอย่างแต่ขอให้ฉันต้องการอย่างนี้
ผมขอตอบได้ไหมครับคืออย่างที่บอกครับ
ไม่ได้ละเมิดกฎหมายเลย การเรียกร้องให้มีการลงประชามติ
หลังจากที่สภาผ่านร่างเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ในนี้หมดนะครับ
ไม่ได้มีกฎหมายมาตราไหนในรัฐมนูลหรือกฎหมายใดบอกว่า
จะต้องทำประชามติถามว่าแก้ไม่แก้ก่อนแล้วค่อย ไป
อีกทีนึงมันไม่มีครับอันนี้คือตามขั้นตอนที่บรรยัติไว้ในนี้หมดเลย
คือ แล้วอีกอย่างครับ ผมยังไม่พูดไม่จบนะครับ ผมยังพูดไม่จบ ทีนี้เนี่ย ไอ้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นโอเคบริไอ้ตัว
ติเหมือนกับ ฉบับปัจจุบันยังไงมันหนีไม่พ้นการทำประชามติอยู่แล้วครับดังนั้นทำรอบเดียว
มันเสร็จสิ้นไปเลยดีกว่า คุณคุณศิราคะที่ฉันถามเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
ที่คุณศิระบอกเนี่ยคือเอาให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะ
คือไอเดียที่คุยกันในวิบแนวคิดที่คุยกันในวิบรัฐบาลเนี่ย
คือทำก่อนที่จะคุยเนื้อหาทั้งหมดของทุกร่างในสภา
แล้วทำเพื่อจะถามว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐมนูล
ฉันสรุปถูกนะตรงกันนะไม่ไม่ใช่กำลังพูดถึงเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นในรัฐมนูล
ซึ่งมันระบุไว้อยู่แล้วว่า ขั้นตอนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ทำประชามติ
ไม่ได้พูดถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหมถามก่อนเลยใช่ไหมว่าแก้ไม่แก้
แก้ไม่แก้เพราะตอนนี้รัฐมนูลที่ใช้กันอยู่เนี่ยมีปัญหา
อยากแก้ไหมค่ะใช่ไหมมันก็มันมันเป็นการ
ขออภัยค่ะคือมันเป็นการถอยหลังกลับไปไหม
เพราะในเมื่อมันมีร่างของของที่จะคุยกันตั้งตั้งเยอะแล้วเนี่ย
เริ่มเดือนนี้ มันมีคำวินิจฉัยมาก่อนแล้วนะว่า
ต้องไปถามประชามติที่ที่สารมนูลเคยตัดสินมาครั้งหนึ่ง
แล้วก็สวบางส่วนเนี่ยร่างแล้วว่าถ้ามีการลงมติ
แล้วก็ทำเลยเนี่ยเขาก็จะยื่นนะครับ
ถามว่าผมเนี่ยเป็นสอสอเนี่ยนะครับ เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ค่ะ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

นูลเรียนขอข้ามไปเลยเพราะว่าเราได้จำนวนหนึ่งแล้วในช่วงแรก
ถ้าคุณไม่เข้าร่วมกับเขาคุณมีอะไรเสนอเขาบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ถ้าคนนอกมองย่อมจะมองได้ว่ามันติดที่คนกลุ่มเดียว
คือผู้ชุมนุมนะสักครู่ค่ะ
เหนือจากเรื่องที่เราคุยกันไปเรื่องแก้ไขรัฐมนุนซึ่งถ้ามันมีวนกลับมาอีกเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเนื้อหานะคะ
แต่ดิฉันขอเอาประเด็นนี้ก่อนเพื่อเพื่อมันจะคืบหรือมันจะไม่คืบมาอยู่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว
คุณมีข้อเสนออะไรไหมเพราะที่ฟอร์ตพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มันก็คือที่มันผ่านไปแล้วแล้วทางกลุ่มผู้ชุมนุมรู้สึกว่ามันพึ่งไม่ได้จนต้องลงถนน
คำถามของพี่คือว่าถ้าคุณบอกว่ามันเคยใช้มาแล้วมันไม่ได้ตอนนี้เขามีอันใหม่ให้
คุณไม่เอาคุณจะกลายเป็นเด็กดื้อได้นะ
อย่างที่บอกครับถ้าเรามีคำอธิบายที่มันมีเหตุมีผลพอมันก็เราก็ไม่หวาดกลัวต่อแรงกดดันต่าง
การตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นคณะกรรมการที่หาทางออกจริง ๆ อันนี้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าตั้งขึ้นมาเพื่อยื้อเวลาอันนี้เราว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย
แล้วอีกอย่างอย่างที่ผมบอกไปครับผมยัง ยึดมั่นในไอเดียที่ว่า
ชั้นที่เราสามารถคุยกันได้อย่างสันติแล้วหาทางออกให้เป็นรูปธรรมจริงคือในชั้นสสร.
ในชั้นสสรที่เราจะไปออกแบบ โครงสร้างทางการเมืองแบบอันใหม่ที่เป็นคอนเซนแซสของคนทั้งสังคม
อันนั้นต่างหากที่จะเป็นทางออกจริงแล้วก็ได้ผลที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่ซื้อเวลาไปวันๆด้วย
ก็คือว่าต้องการให้รัฐมนูลเข้าไปแล้วได้ถกกันแต่คุณก็จะไปติดเรื่องสอสอรออีกแหละ
เพราะว่าสัดส่วนใช่ไหมคะสัดส่วนที่รัฐบาลเสนอกับสัดส่วนที่กลุ่มผู้ชุมนุมต้องการมัน
มันไม่เหมือนกันสองร้อยคนมันมาไม่เหมือนกัน หรือคุณจะยอมเขา อ๋อไม่ไม่ครับเงื่อนไขคือ
สองเงื่อนไขของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หนึ่งสสรที่เป็นผู้ร่างเนี่ยครับ
จะต้องมาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยระบบที่มันเป็นระบบที่มันเป็นธรรม
เสรีและเป็นประชาธิปไตย เงื่อนไขที่สองคือ ประเด็นต่างๆ ตั้งแต่หมวด
หนึ่งทั้งหมดสุดท้ายต้องนำมาถกเถียงและแก้ไขกันได้ จะต้องไม่มีการล็อกสเปค
อันนี้คือเงื่อนไขที่เรามองว่าจะเป็นทางออกที่เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องในในพื้นที่ปลอดภัย
โอ้โหอันนี้ถามถาม
แล้วมันนึกสถานการณ์มันยากมากเลยนะในสภา
เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขามันมันสูงสุดนะคะก็คือ
ทุกหมวดไม่เว้นทุกหมวดต้องคุยได้

มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่มันจะใกล้เข้าไปทางฝั่งผู้ชุมนุมคะ
ถามว่าผู้ชุมนุมเนี่ย มีกี่คน

นะครับจะเอาอะไรก็เอาให้ได้ใช่เหรอ

แล้วก็ถึงต้องถามประชามติถ้าบอกจะรีบรีบร้อน

นี่คือกฎหมายน้องก็เรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์มารัฐศาสตร์มา
ถึงจะถึงขั้นตอนตามใจเราได้
แม้กระทั่งเราจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ย
จะซื้อไปดูหนังต้องทำอะไรก็ต้อง
ต้องซื้อตัวต้องเดินไประเบียบเวลานะเวลานี้

ตามใจน้องอย่างเดียวถึงจะถูกต้องพี่ว่ามันไปไม่ได้
เอาเสียงส่วนใหญ่ในสภาสสรมาจากไหนจะแก้อะไรบ้าง
นะครับแล้วก็ต้องถามประชามติเริ่มยังไงก็แล้วแต่
สสคนไหนไม่กล้าลงลงมติว่าต้องแก้ก่อน
แล้วก็ไปถามประชาชนทำประชามติ
ก็ให้อ่านแล้วต้องทำพิธีก่อนไหมต้องแก้
ตามใจน้องแต่พวกพี่เดือดร้อน

อันนี้ถือว่าเป็นการกล่าวหาที่เกินจริงไปหน่อย

เรื่องเดิม ข้อเรียกร้องของเราคือข้อเรียกร้องตามกระบวนการ
และเราไม่ได้หักคอว่าคุณต้องทำแบบนี้นะ
แต่คือคุณในฐานะที่เป็นรัฐสภาเนี่ย สมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะฝ่ายไหนครับฝ่ายค้าน
นั่นหมายความว่าเมื่อเรามีข้อเรียกร้องเราเสนอไปแล้วเสียงมันดังพอ
แต่ละที่เกิดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นก็แน่นไปหมด
หลังสลายการชุมนุมคุณลองดูแล้วกัน เป็นยังไงบ้างอะกราวกระจายทั่วประเทศ
ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องอย่างที่บอกครับยังไงมันต้องกลับไปทำประชามติอยู่แล้ว
คุณบอกว่าโอเควัดไม่ได้ใช่ไหมว่าคนออกมาชุมนุมเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศจริงหรือเปล่า
ก็วัดกันเลยครับเมื่อผ่านวาระสามทำประชามตินั่นแหละคือวันที่เราจะรู้
อืม ไม่มีใครกล้าหรอกครับมันต้องทำประชามติก่อน นะครับแล้ววันไหนน้องเป็นสสเนี่ยน้องก็จะทำอย่างพี่ อืม
คือตัวกระบวนการนะครับกระบวนการเนี่ยเราบอกว่าว่าตามรัฐธรรมนูญมาทุกประการนะครับ
แต่การทำประชามติก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีการพิจารณาของรัฐสภาเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติไว้
ขั้นตอนขออนุญาตทั้งสองท่านค่ะขั้นตอนการทำประชามติเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ดิฉันคิดว่ามันน่าจะผ่านสองด่านลำบากมากค่ะสสศิระทั้งเรื่องของที่มาสสร.
คือว่าการที่จะแก้ไขทุกหมวดโดยไม่เว้นเลยเนี่ย ทางฝั่งผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ย
ว่าไม่เกิดขึ้นในสภาซึ่งคุณต้องก็น่าจะประเมินตรงกับดิฉันถูกไหม
ผมมีคำอธิบาย คืออย่างนี้
ในสภาไม่มีมันไม่พอที่จะสนับสนุนข้อเรียกร้องคุณนะข้อนี้

หมวดจะต้องพูดถึงได้แต่อย่างอย่างที่บอกไป

ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ข้ามไม่ได้

มาตราสองห้าห้าก็บอกมีสามประเด็นที่ห้ามแก้เด็ดขาด
คือหนึ่งเรื่องของรูปแบบของรัฐ
จะต้องเป็นรัฐเดี่ยวเท่านั้นจะต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้น
แล้วก็ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระศาสมเป็นประมุขเท่านั้น
สามอันนี้คือยังไงเราก็ข้ามเส้นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยว่ากันได้
ซึ่งหมายความว่าอะไรคะหมายความว่ายังไงก็ยังเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด
โดยที่ไม่มีเว้นเอาไว้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่สสร.
เพราะอย่าลืมว่าสองห้าห้าล็อกไว้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวใช่ไหม

เสียงส่วนใหญ่ เขาบอกไม่เดือดร้อนเลย
เขาไม่ทำหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยนะ
ทำให้วงตระกูลใครเดือดร้อน นะครับทำให้บ้านเมืองเสียหายตรงไหน นะครับ
เสียงส่วนใหญ่ผมเข้าไปลงพื้นที่ของผมเนี่ย ก็ ก็สถาบัน นะครับ
สถาบันไม่ไม่แตะต้องเสียงของพวกคุณเนี่ย
คุณโดนจากการที่มีแอบมา ใส่สมองพวกคุณไหม
มีกี่คนที่ต้องการแก้ คุณต้องไปถามประชาชน
ผมลงพื้นที่เนี่ยเมื่อวานนี้คนในพื้นที่ผมเนี่ย
ไปรับเสด็จเกือบ หลักสี่เกือบล้างเลย
เขาไม่ต้องการให้แก้ คุณฟังเฉพาะของพวกคุณ
แล้วมีคนอีแอบถามว่าอีแอบอะที่บอกพวกน้องว่า
ควรจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองออกมาเลยออกมานำเลย
ออกขึ้นมาเวทีเลย นะครับกล้าประกาศไหม
ทีนี้เรียนถามเสริมถามเสริมคุณศิระนั่นแหละค่ะคือในในส่วน
อันนี้ที่เขาเคยพูดไว้นะคะเขาก็พูดเสมอว่า
คือที่เขาต้องการให้แก้ทุกหมวดไม่ได้เว้นหนึ่งสองเนี่ย
ก็จัดการกันเองไม่อยากให้ถูกตัดทิ้งในขั้นตอนนี้

ก็ถือว่าทำประชามตินะครับสอสอเรามาแบบไหน
ไม่มีใครกำหนดได้หรอกครับต้องเสียงส่วนใหญ่ อืม

และจะมีสภาเป็นตัวแทนประชาชน
เข้าไป ลงมติให้ลงความเห็น
ไปทิศทางไหน ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องประชาธิปไตยเต็มเต็มเต็มเต็มที่แล้วว่าในประเทศนี้
นะครับคุณก็ผ่านกลไกสอสอพูดยังให้สอสอยกมือให้พวกเราลงคะแนนพวกเรา
ว่าจะควรแก้อะไรหรือสสรออกมาแบบไหน นะครับ มันก็ชัดเจนมันก็แค่นี้เอง
สิ่งที่คุณศิราพูดเดี๋ยวที่ฉันกลับมาแล้วจะถามคุณเป็นคนแรกโดยเฉพาะประเด็นที่ตกลงตอนนี้ที่กำลังฝืนอยู่
ขออภัยที่ใช้คำนี้ที่ยังดันอยู่เนี่ยคือเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณซึ่งทางนี้เขาเชื่อว่ามีเนี่ย
ก็ไม่ยอมไหมเพราะว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้มันบีบกลับไปที่ผู้ชุมนุมนะว่าในในสภามันก็เป็นไปได้ยาก
เสียงข้างนอกก็ยังมีคนค้านแล้วดิฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าใครมากกว่าใครเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
เอาไปเอามาทุกเรื่องนี้จะมากองอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ชุมนุมเลย
เพราะว่ากลไกทุกอย่างนะคะถ้าแพ้ในสภาข้างนอกหยุดไหมนะคะ
หรือว่าเขามีกลไกให้คุยกันเราไม่เข้าร่วมมันจะมากองอยู่ที่คุณหมดเลยนะ
คืออย่างที่บอกครับเราตั้งแต่แรกเราชุมนุมมาเราเห็นว่ารัฐบาล และรัฐสภาเนี่ย
มันบิดเบี้ยวละเราเลยออกมาชุมนุมบนท้องถนนเพื่อตบให้มันเข้าร่องเข้ารอย

สนองความต้องการของพวกเราจริงจริงค่ะนี่คือสิ่งที่เราออกมา
แล้วถ้าหากรัฐสภาดันไปถึงที่สุดแล้ว สุดท้ายถ้าอย่างที่บอกครับ
ผมคาดหวังให้รัฐสภาเป็น คนอำนวยความสะดวก
ส่วนคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายควรจะเป็นตัวสสร.
มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจริงๆและตบท้ายสุดด้วยการทำประชามติ
รับรองร่างร่างใหม่ ถ้าใน ขั้นไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปสะดุดที่ขั้นไหน อืมตามที่ เขียนไว้
สมมุติว่าลงประชามติเราแพ้ โอเคครับแพ้นะตอนนั้นไม่เป็นไร
เรารณรงค์กันต่อได้ รณรงค์ต่อไปเรื่อย
จนกว่า เขาเรียกว่าการยึดกลุ่มพื้นที่ทางความคิดคือขายไอเดียเราไปเรื่อย
กว่าจะมีคนเห็นด้วยกับเราเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ
ตอนแรกก็จะถามว่าถ้าสมมุติแพ้ประชามติจะทำยังไงต่อ
ยังไม่ถามเพราะอีกไกลแต่ที่ฉันถามโยนคำถามแบบนี้นะคะ
หรือว่าที่จะคู่ขนานกันไปคือการมีคณะกรรมการปรองดองสมารณฉันท์
ถ้าสมมุตินะเอาเงื่อนไขเขาก่อนนะคะ
คือถ้าสมมุติเอาเงื่อนไขเขาเนี่ยเท่ากับว่าทุกเรื่องที่เป็นข้อเรียกร้อง
โดยเฉพาะข้อสามเรื่องสถาบันในส่วนคณะกรรมการสมานฉัน

ผมยังไม่เห็นรูปร่างของกรรมการสมานฉันท์เลยครับ
ตรงนี้ผมไม่ไม่ทราบข้อมูลนี้
ถามคุณศิราในฐานะที่เป็นสอสอพักรัฐบาลก็ได้
ว่าคิดว่าเรื่องทุกเรื่องที่เขาต้องการจะพูดถึงพูดคุยและเรียกร้อง
ควรจะคุยในกรรมการสมรรถฉันไหม
ต้องในในสภา สมานฉันท์ด้วย
ถ้ามีถ้ามีนะครับจะออกรูปแบบไหนเจ็ดฝ่าย
หรือท่านประธานรัฐสภาเป็นคนตั้งขึ้นมา
คัดเริ่มขึ้นมานะครับก็ควรจะคุยในคณะกรรมการสมานฉัน

ซึ่งอย่างนี้ถ้าเขาเปิดให้คุณได้ขนาดนี้คุณคุณก็ไม่ควรจะเข้าร่วมเหรอ?
คืออย่างที่บอกครับเตะถวงซื้อเวลาหรือเปล่า
ยืดเวลาการแก้ไขรัฐมนูลออกไปไหม
มันคนละส่วนนะสมานฉันก็ชุดหนึ่ง คู่ขนานคู่ขนาน
คู่ขนานกับแก้ไขรัฐมนูลใช่
มันก็ต้องไปคือตอนนี้ เสียงของพวกผู้ชุมนุม
ทุกคนได้ยินถึงต้องมีคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา
สภาทุกฝ่ายเห็นชอบด้วยต้องแก้

แล้วแต่นะคะว่าอยากพูดแค่ไหนก็คือประเด็นที่

จริงหลายคนก็ถามถึงว่าตกลงพวกคุณ ฟังใคร

ตัดสินใจเองทุกคนทุกประการ
มีคนคอยสั่งซ้ายขวาเอาไม่เอา
อันนี้ลดได้อันนี้ลดไม่ได้อันนี้ไปต่ออันนี้หยุดได้แล้ว

ไม่มีครับไม่มีใครสามารถสั่งการผู้ชุมนุมได้
บอกตรงถ้าสมมุติอยู่คนที่ต่างคนต่างก็กล่าวหาว่า
อยู่เบื้องหลังเป็นอีแอบบ้างแหละอยู่มาขึ้นเวทีแล้วบอก

ดังนั้นผู้ชุมนุมออกมาด้วยเจตจำนงของตัวเอง

แล้วการเปลี่ยนแปลงของเราเราไม่ได้สู้เพื่อใคร
ไม่ได้สู้เพื่อคนใดคนหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แต่เราสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
เราสู้เพื่อการปฏิรูปโครงสร้างให้เป็นประชาธิปไตย
ให้ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง
นี่คือสิ่งที่เราสู้ ไม่มีใครมาชักใยเรา อืม
คนคนละฝั่งกับผู้ชุมนุมเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
มันเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในการเจรจากันคะ
ก็สังเกตนะครับว่ามีการชุมนุมเนี่ยก็จะมี นักการเมืองอดีตนักการเมืองนะครับ
ก็เดินไปบอกสังเกตการ
ดูดูแคลนน้องที่ขึ้นไปพูด
มือหนึ่งถือไมค์อีกมือหนึ่งดูโทรศัพท์ มีการขัดสั่งการไหม
การที่จะต้องพูดจากใจเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องมีโทรศัพท์เลย
สังเกตดูทุกครั้งที่น้องเขาจะพูดนะทุกเวที
มือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งดูโทรศัพท์อ่าน บางคนอ่านยังไม่ชัด
ต้องมามองอย่างนี้ไปดูครับถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง
ไม่มีสั่งคนสั่งการ ผมโทรสั่งทำไมถ้าพูดจากใจ
นะจากความรู้สึกความต้องการนะครับ ซึ่งซึ่งแปลว่าสมมุตินะคะ
ในมุมของคุณศิระคือถ้าเชื่อว่ามีแบบนี้เนี่ย
ถ้าเวลาจะคุยกันคณะกรรมการสมรรถฉันต้องไม่ใช่แกนนำข้างหน้าแล้วป่ะคะ
คือถ้าเชื่อว่ามีคือต้องเป็นเบื้องหลังมาคุยแล้วป่ะคะ
ตอนนี้แกนนำคือใครก็ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าเวลาขึ้นไปพูดก็มี
ต้องอ่านตามโทรศัพท์ อ่าผมต้องผมเรียนอย่างนี้เลยนะ
เวลาสมัยก่อนเราจะขึ้นปลาใสอะไรสักทีเนี่ยเราต้องการสื่อสารกับคนหมู่มาก
แล้วคำปลาใสของเราเราคาดหวังให้เป็นคำปลาใสที่มีคุณภาพจริง
ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยอืมดังนั้นเนี่ยก่อนจะขึ้นปลาใสเนี่ย
เราต้องใช้เวลาเป็นวันๆนะครับในการเตรียมข้อมูลเพื่อจะเอาขึ้นไปพูด
ข้อมูลแน่นมากนะครับต้องต้องเตรียมต้องไป search ต้องไปดูหนังสือ
อะไรก็แล้วแต่มา โอเคเรามีไอเดียเราอยากจะพูดประเด็นประมาณเนี้ย
เราอยากจะพูดแต่ว่าเราไม่ใช่แบบอยู่ขึ้นไปพูดสด
พอพูดสดปุ๊บผู้รับสารเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์
อาจจะได้ข้อมูลที่มันเป็นน้ำสเปะสปะ เราก็เลยต้องเตรียม ลำดับข้อมูลของเราให้ดี
และไอ้พวกกระดาษหรือว่าในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้มันเป็นประเด็นที่เราต้องเอาไว้ดูว่า
โอเคเราจะไล่เรียงตามไหนเพื่อให้การพูดของเรามันเป็นระบบ
ให้มันมีคุณภาพให้มันมีคอนเทนต์มีเนื้อหาที่ผู้ชุมนุมจะได้รับฟังเราจริง
ไม่ใช่พูดไปเรื่อยคือตกลงไม่ได้ฟังไม่ไม่ได้อ่านคำสั่งการใช่ไหม
ไม่มีคำสั่ง ครับ คือดูข้อมูลอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นข้อมูลที่แบบเราเตรียมไปพูดเฉย คือคืออย่างนี้นะครับ ข้อมูลแต่เราพูด
ถามว่าข้อมูลเนี่ยถ้าบอกว่าความไม่ชอบทำของท่านพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็น
นายกต่อไปเนี่ย คุณเอาข้อมูลอย่างที่ที่ ผู้ประท้วงผู้ชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ย
มีทุจริตอะไรบ้างประพฤติมิชอบอะไรบ้าง
เอื้อให้กับเครือข่ายอะไรบ้าง นะครับไม่เหมาะสมตรงไหน
วันตรงนั้นถึงจะบอกว่าได้เสิร์ชข้อมูล
แต่ไปดูกันที่ขึ้นประสัยแต่ละคนมีคำหยาบคายมีการล่วงเกิน
มีการ ล่วงสถาบัน นะครับแล้วก็ล่วงเกินสิทธิ ส่วนบุคคลของคนอื่นตลอดเวลา
หาเหตุผลมาสนับสนุนว่ารัฐบาลไม่ดีตรงไหนท่านพลเอกประยุทธ์ไม่เหมาะสมตรงไหน
เพียงแต่ว่าบอกไม่ใช่มาตาม การเลือกตั้ง
แต่ท่านก็มาตามรัฐธรรมนูญที่
ทำให้ท่านมีสิทธิ์จะมาเป็นนายก

เดี๋ยวพอหลังจบที่ทีวีนะคะ
เรายังอยู่ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะคะ

โอเคการการปราศัยของพวกเราไม่มีคอนเทนต์มีแต่คำด่าหยาบ

ผู้ปราศัยหลักๆที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ใครจะมาสั่งเราไม่ได้ ดูตั้งแต่รัฐประหารมาพยายามยัดค่านิยม สิบสอง ประการ ผมก็เป็นรุ่นแรกๆที่โดนค่านิยม สิบสอง ประการ ยังไม่สามารถล้างสมองผมได้เลย แล้วคิดว่าใครจะสั่งผมได้ คนที่ถืออำนาจรัฐขนาดนั้นยังล้างสมอง
ไม่ได้อะแล้วคนไอ้ที่ไหนไม่รู้

ดังนั้นครับถ้าเกิดคุณบอกว่า